คือต้องแยกเป็นสองส่วนนะครับ
ก็คือเรื่องการชดใช้เยียวยา
การรักษาพยาบาลต่างอาการบาดเจ็บของโอ๊ต
กับสองคือเรื่องคดีนะฮะ
เอาคดีก่อนกันแล้วกันนะ
เมื่อสักครู่นี้คุณฝนแฟนของโอ๊ตเนี่ยบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม

มีฝนที่เป็นมีแม่คนเจ็บใช่

เหมือนตำรวจชี้แล้วว่าฝั่งเขาผิดแต่เขาบอกว่าเขาขอเวลาสองวันเพื่อไปหาหลักฐาน
คนขับของเขาถูก คือหลังแล้วค่ะหลังแล้วคือหนูจะยื่นหลักฐานไปหมดแล้ว อันนั้นหลังจากเราได้กล้องแล้วป่ะ

แต่เขาก็ขอเวลาอีกสองวันเพื่อไปหากล้องเพิ่มอย่างนี้หรอ
ใช่ค่ะเขาเหมือนเขาจะยืนยันว่าเราผิดอย่างนี้
เขาบอกขอเวลาสองวันจะไปหาหลักฐานเพิ่ม
พอสองวันแล้วก็เลื่อน เท่าแก่ค่ะ ใช่ค่ะคนขับไม่มีปากค่ะตอนนั้น คนที่พูดว่าขอเวลาสองวัน เท่าแก่ไม่ใช่คนขับ เท่าแก่รู้รู้เยอะอ่ารู้งาน
รู้งานรู้กฎหมายอยู่ขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมาย เผื่อเท่าแก่ดูอยู่จะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะ เราก็พยายามติดต่ออยู่ได้จะได้ฟังกัน
แต่ว่าเขาก็ขอเวลาสองวัน

ก็เลื่อนมาเรื่อยค่ะก็เลื่อนจากวันที่สิบห้าสิบหกเป็นวันที่สิบเก้า

ว่าสรุปจะไปเจอกันวันไหนเขาก็บอกสิบเก้าพอวันที่สิบแปดก็ก็ยี่
พอยี่สิบสามก็ยี่สิบเจ็ด พอยี่ อันนี้ สิงหาใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็พอวันที่ยี่สิบหกตามจริงจะนัดวันที่ยี่สิบเจ็ดเนอะ
ให้ทนายโทรมาบอกว่าแจ้งเลื่อนไปอาทิตย์หน้าแต่ยังไม่มีกำหนดวันให้
เพราะฉะนั้นทางคดีหรือว่าการเจรจากลายเกลี่ยมันก็เลย เลื่อนกันมาเรื่อย
ใช่คือเขาบอกว่ามันจะจ่ายได้ไงค่าเหมือนกับจะจ่ายได้ยังไงรักษายังไม่สิ้นสุดเพราะยังต้องไปสแกนสมองอะไร
ใครพูดจ๊ะ ทนายฝั่งเขาค่ะคือตอนนี้คือเราไม่ได้จะให้เขาจ่ายมาตอนนี้เลยเรื่องประกันน่ะ
คือเขายังไม่ได้มาแบบว่า รับทราบข้อเก่าหาไงก็คือเหมือนวันนั้นตำรวจชี้แล้ว
แต่เขายังไม่ได้รับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะหาหลักฐานมายืนยันในเมื่อเขาหาหลักฐานมาไม่ได้ก็ต้องมารับเนอะ
เดี๋ยวพี่เอาทางคดีก่อนนะเท่ากับว่าทางคดีเนี่ยทนายรณรงค์อย่างนี้เนี่ย ใครผิดใครถูกใครต้องถูกแจ้งข้อหาอะไรบ้าง
คืออย่างแรกเลยอันนี้ถ้ามันเป็นการตั้งข้อหาข้อหาก็จะเป็นขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสอันนี้ส่วนของคดีอาญาคนขับโดนคนเดียว อันนี้โดนแน่นอน
อันนี้โดนแน่นอนคนขับจะยื้อจะอะไรยังไงคุณหนีไม่รอดคือความรับผิดทางอาญาเนี่ยนายจ้างไม่ได้มาโดนด้วย
คุณยังต้องรับผิดชอบทางกฎหมายอยู่ไอ้ที่จ่ายตังค์อะไรมาไม่จ่ายเขาหรือว่าประวิงเวลาในการจ่าย
ผมแนะนำอย่างหนึ่งเราต้องจดบันทึกไว้นะทั้งพ่อแม่ด้วยว่าชีวิตมันลำบากแสนเข็นขนาดไหน
เวลาไปขอตังค์ให้มาช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลคนติดเตียงเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายเยอะนะ
มากค่ะพี่ แม่แม่ไม่ได้ขาย แล้วเนี่ยต้องออกจากงานมาดูด้วย
คือหนูยังต้องทำงานอยู่แต่ก็คือสลับกัน

คือแม่เขาไม่ได้ขายของเลยตั้งแต่วันที่เกิดเหตุ
ก็ต้องมาดูลูกเต็มเวลา
ก็เหมือนกับพอหนูเลิกงานมาหนูก็จะดู
คุณพ่อปกติคุณพ่อคุณแม่ทำทำงานอะไรฮะ

แม่ขายของแม่ขายของโอ๊ตล่ะลูกชาย
โอ๊ตเป็นพนักงานบริษัททั่วไปค่ะเป็นพนักงานโรงงาน ใช่ ทำงานโรงงาน
วันนั้นโอ๊ตคือจะขี่รถกลับบ้านใช่ไหม

ขับรถมาใกล้จะถึงบ้านแล้วแต่ก็มาชนก่อน
เมื่อไหร่ก็ตามที่ร้อยเวรรวบรวมหลักฐานได้ระดับหนึ่งแล้วแล้ว
ชี้เบื้องต้นได้เลยว่าใครผิดใครถูก
คือคำว่าผิดเนี่ยไม่ได้แปลว่าประมาทร่วมไม่แจ้งนะ

คือแจ้งเสร็จปุ๊บก็จะได้ต้องพิมพ์ผลมือ
รอ สี่สิบห้า วัน หรืออาจจะไวกว่านั้น
แล้วส่งไปยังอายการแล้วก็ไปสู้กันในศาล
ซึ่งเวลาที่ว่ามาเนี่ยถ้าไม่ใช่ชนแล้วหนีเนี่ย

อันนี้คือเขาไม่ได้หนีใช่ไหม ไม่ได้หนี ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับไม่ได้หนี ค่ะ
มาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง